การที่มีสาระนะฮะเรื่องการกีฬา
ยเฉพาะฟุตบอล นะฮะ เชียร์บอลไทยกับโค้ชซิโก้ ครับผม แต่นี่ครับเป็นรายการเราเป็นยังไงฮะ entertain
ส่วนของเราคือรายการกวนกีฬา ดูจากการ
จับไม้ผมเมื่อสักครู่นี้ก็รู้ เป็นการจับไม้
ผมบอกเลยนะครับ ผมเป็นนักกีฬาโรงเรียนแบดครับ แบดอะไรคะ ขออนุญาต
นะครับผม กีฬาพี่ วัดจากเน็ตแล้วไม่ อะไรนะฮะ
น่าเป็นนักกีฬาแบดมินตันได้นะฮะ โอ้ยถ้าคุณวัดอย่างเงี้ยผมทุกกีฬาผมไม่ต้องเล่นแล้ว ผมบอกก่อนว่า

นอนมีข่าวมาให้เมาส์ให้แซวให้หยอกกันกับช่วงนี้หยอก เย้า เมา แซว หยอก เย้า เมา แซว หยอก เย้า เมา แซ ว หยอก เย้า เมา แซว ช่วงนี้มาบอกแล้วว่าเราต้องมีหยอก ครับผม เราเราพูดถึงเรื่องวอลเล่ กำลังเพิ่ง
เพิ่งจะแข่งขันจบรอบแรก ไป ก่อนเรื่อง วอลเล่เนี่ยผมขอ
ไม่ใช้มือได้ไหม ผมบอกกับทีมงานแล้วว่าผมสองอย่าง
ทำไม่ ได้คือ นั่ง พับเพียบกับขัดสมาธิผมทำไม่ได้ถ้าผมเอามือออกปั๊บออกปั๊บปั๊บผมจะอย่างนี้เลยผมทำไม่ ได้ เออ จับไว้จับ ไว้ โอ้โห ผมนั่งได้เลย นี่ น้อง ขึ้นได้ไหม ขึ้น ได้ไหมดังไว้จับไว้จับไว้ ให้ มั่นคง ดัง ไหมดัง
ครับ วันนี้เราจะหยอกเย้าเมาแซวอะไรกันดี เรื่องนักวอลเลย์เพิ่งแข่ง

กับเวียดนามไต้หวันแล้วก็อิราณ
นะครับว่าถ้ากีฬาวอลเลย์เนี่ยนักกีฬา
ผู้หญิงใส่เกงขายาวเมื่อไหร่ผมเลิกดูทันที ผมว่าเป็นผมบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบสรี

นี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ สูง สามเอ็ด

เป็นคนที่บอกว่าชาวเวียดนามเนี่ยจะมี
เขาเรียกว่ามีส่วนผสมของชาวฝรั่งเศสบ้าง

อันนี้น่าจะเป็นทางเกาหลีใต้นะฮะ

ชื่อให้ผมเลย ตั้งชื่อให้พี่เลยว่า

คนสุดท้ายคนนี้พิชชี่ชอบชอบสุด

เห็นแล้วจะต้องแบบสถานเขาชื่อว่าซาบีน่า
นี่คือสาวจาก คาซัคสถาน

สิบเท่านั้นเองสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรเนี่ยนะครับ
กำลังแบบดีเลยนะฮะในการ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใช้คำ กำลังแบบดีคือ อะไรฮะ อยู่ใน ตำแหน่งตัวตบ กำลัง
จิตใจคุณทำด้วยอะไรคุณถึงพูดแบบนี้ ฟังให้จบก่อนที่พี่หอย

แต่ว่าด้วยความที่เธอหน้าตาดีเกินไป

มีแต่นักข่าวมาลุมไงเพราะสวย

ผมว่าโค้ชเป็นตุ๊ดถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่หรอก

ถ้าสวยนะก็ไปเล่นคนเดียวเลย

น่าจะเป็นในเรื่องของความซีเรียสในการ
ในการในการเล่นในการคุมทีมมากกว่า

วันไหน มี โปรแกรมบ้าง ไทยรัฐ ซูม ซูมหน้าพี่หอยด้วย

ส่งไลน์มาด้วยเออ ฝ่ายฝ่ายกีฬา คำพูดไม่ นี่
ฝากกีฬาไทยรัฐส่งมาด้วยนะครับ

ส่วนตอนนี้กล้อมแกล้มกล้อมแกล้มกันแล้วกับเบรกแรกนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งกลับมาป่วนสนามกันต่อแน่นอนครับผม
กวน